คุณผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้าก่อนนะครับ
ตัวเลขจากการแถลงของสบควันนี้เนี่ยมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ดูแล้วก็น่าหนักใจอยู่นะครับ
เพราะว่าเรามีผู้ป่วยหนักโคม่าอยู่ ยี่สิบห้า คนในตอนนี้นะครับจากโควิด สิบเก้า นะครับ
คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค บอกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิด สิบเก้า ในไทยวันนี้นะครับ เพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ซึ่งเป็นการตรวจพบในระบบเฝ้าระวังและบริการ เจ็ดสิบแปด ติดเชื้อจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ
มีกลุ่มผู้เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ในสถานกักกันของรัฐอยู่แล้วสิบเอ็ดนะครับ
เดินทางมาจากต่างประเทศอีกหนึ่งคนนะฮะ
ส่วนกลุ่มผู้เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยพบว่ามีเด็กวัยสามเดือนคนหนึ่งมากับครอบครัวที่เป็นชาวปากีสถานแล้วน้องคนนี้ก็ติดเชื้อด้วยสามเดือนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับแต่
อยู่ในที่กักตัวของรัฐอยู่แล้วนะครับมาจากปากีสถาน รวมนะฮะผู้ป่วยสะสมของไทยโควิด สิบเก้า ณ ขณะนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง รายนะครับ
วันนี้เราพบผู้เสียชีวิตเพิ่มสองศพนะครับ ก็สะสมทำให้ตอนนี้เรามีผู้เสียชีวิตแล้วหกสิบเก้านะครับและยังมีผู้ป่วยอาการหนักก็คือโคม่าจากโควิด สิบเก้า อยู่ ยี่สิบห้า คนด้วยกัน
ผู้เสียชีวิตสองคนนะครับ
ในนั้นถือว่าเป็นรายที่หกสิบแปดของไทยนะครับเป็นผู้ชายชาวอังกฤษอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีมีโรคประจำตัวคือเบาหวานไทรอยด์และมะเร็งปอด
เดินทางมาจากอังกฤษเมื่อห้ามกราคม จากนั้นสิบเอ็ดมกราคมมีอาการไม่สบายมีไข้แล้วก็ไอ อาการแย่ลงเรื่อยๆและเสียชีวิตเมื่อสิบสามมกราคม
แต่เขาอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐอยู่แล้ว อีกคนนึงนะครับคนที่หกสิบเก้าเป็นผู้ชายไทยอายุห้าสิบสามปีนะครับมีอาชีพรับจ้างครับโรคประจำตัวคือเบาหวานนะครับยี่สิบหกถึงสามสิบ ค่ะ
ธันวาคมเข้าไปหลายจังหวัดนะฮะไปจันทบุรีไปชนบุรีไปเพชรชบุรีด้วยนะฮะไปโดยรถยนต์ส่วนตัว
มกราคมมีไข้ปวดหัวแล้วก็ไอห้ามกราคมเข้ารักษาในโรงพยาบาลนนทบุรีนะครับที่นนทบุรีแล้วก็ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
เมื่อสิบมกราคมนะครับอาการเนี่ยทรุดลงอย่างรวดเร็วนะครับจากนั้นก็เสียชีวิตนะฮะ นะคะอย่างที่เรารายงานไปส่วนใหญ่ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ก็คือจะเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวทั้งนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเด็กอายุสามเดือนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อันนี้เป็นกรณีในพื้นที่กรุงเทพที่ติดเชื้อในครอบครัวค่ะในพื้นที่บางบอนนะคะ
ปรากฏว่าเขาติดโควิดสิบเก้าจริง
เพื่อนพ่อคนนี้ก็เลยแจ้งให้กับทางครอบครัวนี้รู้นะคะ
และสมาชิกในครอบครัวนี้มีกันอยู่ห้าคน
ก็ไปตรวจไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ผลออกมาติดโควิดสิบเก้า สามคนนะคะ
คือคุณแม่อายุสี่สิบปี

และลูกคนเล็กสามเดือนค่ะ

แต่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากเพื่อนพ่อที่ติดโควิดสิบเก้า
ตอนนี้ทั้งสามคนเข้าสู่กระบวนการรักษาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราสอบส่วนโรคเราพบว่า มีเพื่อนนะครับ
มีเพื่อนของสามีของ คุณพ่อนะครับ
เพื่อนคุณพ่อนะฮะมา กินหมูกระทะที่บ้านนะครับผมนะ
ซึ่งต่อมาเพื่อนที่มาเยี่ยมที่บ้านนั้นก็มีอาการนะครับ
มีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นนะครับก็ไปตรวจแล้วก็พบว่ามีการติดเชื้อนะครับ
ก็เลยแจ้งมาที่ครอบครัวครอบครัวนี้ก็ไปทำการตรวจนะฮะ
ซึ่งทั้งสามรายทั้งแม่แล้วก็ลูกลูกชายทั้งสองสองคนไม่ได้มีอาการนะครับ
ทุกคน เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการนะครับ
แต่ว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะฮะก็เลยมีการตรวจแล้วก็ค้นพบ
แล้วก็ได้นำเข้าสู่กระบวนการรักษาเรียบร้อยแล้วครับ
ผมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบนะครับ
ทำไมเด็กสองเดือนสามเดือนถึงติดโควิดสิบเก้า ก็คือติดจากผู้ใหญ่นี่แหละ ครับ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็คือสัมผัสส่งเชื้อกันมาคนใกล้ชิดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังจำเป็นต้องออกไปทำงานนอกบ้านหรือว่าต้องไปเจอเจอผู้คนมีใครมาพบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราระวังตัวเองแล้วต้องระวังคนในครอบครัวด้วย ครับอ่า ท่านผู้ชม ใช่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ อยู่กันภายในครอบครัวก็ดีกว่านะคะ อืม
ที่เชียงใหม่เนี่ยโควิดสิบเก้านี่ตอนนี้ก็ต้องควบคุมกันอย่างหนัก
และที่เชียงใหม่นะครับมีคำสั่งของทางจังหวัดของท่านผู้ว่านะฮะ
ให้ปิดสถานบริการสถานบันเทิงเนี่ยถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
เพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
แต่มีบางที่ไม่ฟังคำสั่งนะคะ
ไปดูฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ประหลัดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นี่ฮะไปกับเจ้าหน้าที่นะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย ก็นิ่งอึ้งกันหมดตกใจฮะ
แอบเปิด เนี่ยปิดไฟมืดเลย
โอ้โห เจ้าหน้าที่ต้องใช้ไฟฉายส่อง
มีความพยายามในการไปนั่งดื่มกินกันมากนะคะ ถูกต้องฮะ
เนี่ยไม่รู้ว่าปกติเปิดไฟแต่พอรู้เจ้าหน้าที่มาปิดไฟหมด
เจ้าหน้าที่เอาไฟฉายส่องไหนดูซิมีอะไร
อ้าวนี่ในกงในแก้วนี่เบียร์นี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในเนี่ยนะฮะ
ผู้ชมดูภาพไปเรื่อยนะครับจะมีโต๊ะหนึ่งเจ้าหน้าที่ส่องไฟไป
ดูกระติกน้ำแข็งนี่นะฮะ เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยจะมีอยู่โต๊ะหนึ่ง
ในกระติกน้ำแข็งเนี่ย เบียร์ทั้งนั้นเลย
ก็เป็นลักษณะพวกสถานบริการอะนะ

นี่นี่เบียร์นะฮะอันนี้เป็นเป็นกระติกดื่มน้ำค่ะ
แต่ด้านในอีกโต๊ะหนึ่งเนี่ยเขาจะมีกระติกน้ำแข็ง
ก็จะได้ไม่รู้ไงคะว่าด้านในคือน้ำอะไร

ใส่กระติกปกติมองเผินก็จะไม่รู้ว่า

นี่อุตส่าห์ปิดไฟมืดหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่ยังอุตส่าห์มาฉายไฟดูอีกนี่เห็นไหม เห็นไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับคือเจ้าหน้าที่บอกว่า
ลูกค้าที่มาเนี่ยโอ้โหนอกจาก คุณมาในร้านที่เขาฝ่าฝืนเปิดแล้ว
ระยะห่างก็ไม่มีสวมหน้ากากอนามัยก็ไม่สวม
ทีนี้ร้านเนี่ยหนักนะฮะผู้ที่ผิดคือร้านนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายของทางจังหวัดนะครับ
เรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ทางผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้รับร้องเรียนจากประชาชนผ่านศูนย์ดำรงธรรม
ว่ายังมีสถานบริการสถานบันเทิงบางแห่งลักลอบเปิดให้บริการนะฮะ
ชาวบ้านในชุมชนเขาก็กลัวกลัวว่าโควิดสิบเก้าจะระบาด
ที่เชียงใหม่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ดำเนินมาตรการเข้มงวด
ในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
ถานบริการ ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้
หรือจนกว่าผู้ราชการจังหวัดจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชมครับ

คือก็เข้าใจแหละว่า บางคนก็อาจจะบอกว่าแหมก็มันต้องทำมาหากิน
แต่ในพื้นที่ที่การแพร่ระบาด มันการแพร่ระบาดมันเสี่ยงสูงจริงๆเนี่ย กันหมดนะคะ
คุณต้องเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก่อน
ให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง

คือเขาก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ครับ
คุณผู้ชมคะที่แม่สอดจังหวัดตากอะค่ะ
มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนค่อนข้างมาก
ช่วงสายวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบินด่วนไปติดตามสถานการณ์เลยนะคะ
ที่โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบสาม ราย
เป็นกลุ่มคนอายุวัยทำงานทั้งชายและหญิงนะคะ
ทำงานในบ่อนกาซิโนในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา
แล้วข้ามพรมแดนไทยเมียนมากลับมาที่อำเภอแม่สอดเมื่อวานนี้
พร้อมกับกลุ่มคนไทยรวมแล้วห้าสิบคนเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดนำตัวขึ้นรถ
เป็นรถลำเลียงพลของทางราชการนะคะแบบนี้นะคะสองคัน
แล้วก็ออกมาจากแนวชายแดนแม่สอด
ส่งตัวที่จุดรับตัวภายในสถานที่กักกันแห่งรัฐระดับจังหวัดตาก
แล้วก็ต้องตรวจค่ะขึ้นรถแบบนี้กันไปเลยไปตรวจสารคัดหลัง
ไปตรวจเอ็กซาเรย์ปอดนะคะก็จะมีรถเคลื่อนที่จากโรงพยาบาลแม่สอด
ปรากฏว่ามีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดตอนดึกเลยอะค่ะแล้วก็เข้าห้องความดันลบทันที
รวมจำนวนคนไทยที่มาจากบ่อนเมียวดีทั้งหมดเนี่ยจะมีสี่ชุดค่ะคุณผู้ชม
ร้อยยี่สิบห้าราย ติดโควิดสิบเก้าไปเนี่ยนะคะ
หกสิบห้า รายคือเกินครึ่ง ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ร้อยราย
รักษาหาย สามสิบ ราย เสียชีวิตไปหนึ่งศพแล้วนะคะ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หกสิบเก้า รายค่ะ ช่วงสายวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายก
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบินด่วนไปเลยค่ะนี่ค่ะ
ไปติดตามสถานการณ์แล้วก็ไปฟังบรรยายสรุปแผนรองรับคนไทยที่เดินทางกลับมาจากเมียวดีประเทศเมียนมา

ก็ไปดูเรื่องของอุปกรณ์ต่างด้วยนะคะ

ไปเยี่ยมห้องผู้ป่วยติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ

ของสถานกักกันโรคระดับพื้นที่โรงแรมภูอินอำเภอแม่สอด

สักถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
นี่คือภาพรวมในพื้นที่ที่แม่สอดนะคะ

ไม่ใช่แหล่งแพร่กระจายผู้ติดเชื้อ
เปรียบเสมือนทางเข้าของประเทศ

โรงพยาบาลแม่สอดเป็นโรงพยาบาลหลักค่ะ
ก็มีห้องแยกผู้ป่วยติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ

ส่วนโรงพยาบาลอื่นนะคะ

ก็จะเป็นโรงพยาบาลสนับสนุนอีกที
ตอนนี้การบริหารจัดการถือว่าทำได้ดี

ก็การดูแลผู้ป่วยถือว่ามีมาตรฐานมาก
คนไทยฝั่งเมียนมาตอนนี้เนี่ย

ก็คือนายอนุทินบอกว่าก็ต้องดูแลค่ะ
คนที่ไปทำงานแล้วโชคไม่ดีติดเชื้อเนี่ยก็ต้องดูแล
แต่ขออย่างเดียวถ้าอยากจะกลับเมืองไทยนะคะ
ขอให้มีการประสานกับเจ้าหน้าที่

ถ้าเข้าอย่างถูกต้องเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจคัดกรอง
มีการตรวจว่าป่วยไม่ป่วยดูแลรักษากันต่อ
ถ้าคุณลักลอบเข้ามาอันนี้อันตราย

นายอนุทินบอกว่าพร้อมจะดูแลเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำได้ดี ผมไม่อยากใช้คำว่าสบายๆนะแต่ว่าทำได้ดีแล้วก็ การดูแล ผู้ป่วยก็มีมาตรฐานมาก

ห้องโคฮอร์ตห้องรวมที่เป็น

ที่เป็น ห้องแยก

ของ ความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยเนี่ย

ก็เป็นห่วงทุกคนครับเป็นห่วงทุกคนแล้วก็ ขอให้ นี่นี่บ้านของท่าน
ท่านอยากจะกลับมาเมื่อไหร่ท่านกลับได้อยู่แล้วแต่ขอให้กลับมา ด้วยวิธีวิธีที่ถูกต้องอย่าเดินข้ามแม่น้ำมาอย่าเข้ามาทาง ช่องทางธรรมชาติเข้ามานะครับ เพราะว่าท่านที่อยู่ที่แม่สอดอยู่ที่ตากเนี่ยหลายท่านก็กังวลไง ค่ะเพราะว่า
เป็นพื้นที่ชายแดนแล้วก็มีการเดินทางข้ามมา แล้วฝั่งนู้นเนี่ยคนไทยอยู่ที่นู่นเนี่ยทางฝั่งเมียนมาเขาก็มีระบาดของโควิด
ก็อยากจะกลับเข้ามาคนที่แม่สอดก็แบบเข้ามาแล้วเอามาโรงพยาบาลตรงนี้ตรงนี้จะดูแลยังไง
มนตรีก็เลยไปดูว่าเออไม่ต้องเป็นห่วงตรงนี้ ใช่ค่ะก็บอกว่ามีความพร้อม